เสียรับเหมาเกือบถูกยิงตายฮะ
เพราะว่าอะไรรถของเขาที่ขับไป
ไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมาก

แล้วก็ชกต่อยก่อนจะชักปืนมายิงรถ
ตกลงไปที่ร่องข้างถนนแบบนี้

เห็นไฟฉุกเฉินมันวิบ

คนก่อเหตุก็เลยหาเรื่องครับ

เนี่ยฮะไฟฉุกเฉินยังติดค้างอยู่เลย

ตำรวจด่านขุนทศครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิง
ก็ไปตรวจสอบครับไปเจอรถยนต์ตกอยู่ร่องข้างถนนนะฮะ

แล้วปรากฏว่าบริเวณที่กระจกหน้าด้านซ้าย
จะเห็นรูไกลเดี๋ยวลองดูใกล้หน่อยกันแล้วกันนะครับ

รูกระสุนครับหนึ่งรู
แล้วปรากฏว่าคนที่นั่งข้างคนขับถูกยิงบาดเจ็บนะครับ

ถูกยิงเข้าไปหนึ่งนัดกระสุนเข้าที่เหนือราวนมด้านซ้าย

นี่ครับคนเจ็บตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
ส่วนคนขับรถเนี่ยนะครับเป็นเสียรับเหมาชื่อว่านายวรรณยูครับ
ให้การบอกว่าตัวเขาเองแล้วก็นายพิชัย
ขับรถนั่งมาด้วยกันในรถเก่งคันเมื่อกี้นี้
เป็นหุ้นส่วนรับเหมาไงคนที่นั่งข้างนะฮะ
กลับจากดูงานรับเหมาที่ปากช่อง
รถของเขาที่ขับมาปรากฏว่าไอ้ไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่ามา
ที่เรามักจะกดให้สัญญาณเตือนยามฉุกเฉินเนี่ยนะครับ
มันค้างคือปิดไม่ได้
มันก็เลยกระพริบวิบวิบวิบวิบตลอดทางครับ
พอมาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านหินหล่องครับ

ไม่ติดป้ายทะเบียนจู่ปาดหน้าขึ้นมาเลย
พอปาดหน้าขึ้นมาเสร็จปั๊บเขาเห็นท่าไม่ดีแล้ว
เขาเลยจอดรถก่อนต้องการจะคุยดี

เข้ามาถามเลยเฮ้ยเปิดไฟผ่าหมากทำไมอะ

ขับมามันต้องเล็งเพ่งทางมากเลย
เขาก็เลยอธิบายว่าอ๋อไฟผมเสียครับมันปิดไม่ได้

ฝั่งที่ลงมาถามบอกว่าทำไมต้องเปิดไฟผ่าหมากด้วย

กลับไปที่รถของเขาแล้วเอาปืนมา
เอาปืนมารอบนี้ก็ยิงสวนไปเลยครับ
จังหวะนั้นเองเนี่ยฝั่งของคนเจ็บเห็นท่าไม่ดี
กลับขึ้นรถแล้วพยายามจะขับหนีแต่ถูกยิงใส่หลายนัด
จนกระทั่งกระสุนเข้าที่กระจกหน้าฝั่งซ้าย
โดนคนนั่งข้างคนขับคือนายพิชัยบาดเจ็บ
แล้วรถก็เสียหลักตกลงไปที่ข้างทาง
เขากลัวมากเลยว่าจะถูกตามมายิงซ้ำ
รีบกด หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งตำรวจทันทีครับ
ถ้าจะมีแบบฝืนผมก็รีบถึงรถกัน
อันนี้ผมเห็นเขาทำท่าจะวิ่งไปเอาปืนผมก็รีบขึ้นรถกัน ก็ยิงสวนมาเลยครับ
นี่ครับเล่าเหตุการณ์ว่าเขาเจอแบบนี้

พ้นขีดอันตรายแต่ว่ายังห้ามเยี่ยม
ตำรวจด่านขุนทศท่านผู้กำกับการบอกว่า

อ้าว คันนั้นเนี่ยยังไม่เจอนะฮะ

แล้ววิ่งเส้นถนนสายชัยบาดานด่านขุนทศ
ตำรวจบอกเลยโอกาสที่จะเจอรถ

นั่นแหละครับก็เดี๋ยวคงต้องไปไล่เช็คอย่างละเอียดอีกครั้ง

ตั้งแต่สี่คิ้วก่อนจนกระทั่งมาถึงจุดนี้

แล้วเดี๋ยวจะไปหาพวกข้อมูล
จากหัวกระสุนปืนปลอกกระสุนอะไรต่าง

กู้ภัยรถพยาบาลขึ้นมาอุ้ยไม่หนักเลยเหรอ ก็เคยมีข่าวบ้าง